นั่นแปลว่าเขาก็ต้องการให้เราเนี่ยอยู่
หนึ่งคือรับประกันเรื่องของ กำลังแรงงานในการทำการผลิตได้ต่อไป
สองก็คือเป็นข้อต่อรองหากมีการโจมตีมายังอิสราเอลเพิ่มเติมเนี่ย
ก็จะได้อ้างได้ว่านี่คือการโจมตีที่สร้างความเสี่ยง
ต่อพลเรือนที่เป็นสัญชาติอื่นด้วย
พูดง่ายทั้งสองฝ่ายเอาจริงแล้วใช้วิธีเดียวกัน
คือพยายามดึงชาวโลกเนี่ยเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินความชอบธรรมระหว่างกัน
แล้วก็ทำงานคู่ขนานด้วยสงครามข่าวสาร
ซึ่งมันจะยิงตรงไปยังคนที่เชียร์อยู่แล้ว
อย่างในประเทศเราเองเนี่ยครับก็จะมีคนที่เชียร์ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
อันนี้น่ากังวลเราควรจะต้องถอยออกมาแล้วก็ รับฟังอย่างเป็นกลางก่อนนะครับทั้งสองด้าน
เพราะต้องตระหนักว่าทั้งสองด้านล้วนทำสงครามข่าวสารทั้งคู่ นะครับอืม
อันนี้เราเราจะพาไปติดร่างแหตรงนั้นไม่ได้นะครับครับ
แล้ว จุดสุดท้ายที่มันจะหาจุดลงเอยได้จะอยู่กันอย่างสันติสุขได้สงบสุขได้มันจะมีไหมฮะ
ตอนนั้นยิซัก ราบินได้เจรจากับ ยัสเซอร์อาราฟัต ก็ได้ข้อยุติในเบื้องต้นว่าจะไม่โยกย้ายคนเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพิ่มอีกในดินแดนยึดครอง เพื่อจะค่อยๆผ่อนคลายปัญหา
แต่ปรากฏว่าชาวอิสราเอลหัวรุนแรง ก็ยิงยิงฮัสซาบินเสียชีวิตไปเลยนะครับขณะกำลังหาเสียง แล้วหลังจากนั้นพอเนทันยาฮูขึ้นมาเนี่ยก็ละเมิดสัญญาครั้งใหญ่เลย แล้วก็ส่งรีบระดมคนเข้ามา
เวลานี้มีคนในดินแดนยึดครองเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดแสนคน ซึ่งซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันทำให้การปัญหาแก้ยากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าจะเราเรายึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศและมติสหประชาชาติเนี่ยปัญหามันแก้ได้ ครับ
มันก็เลยมีการหย่าศึกได้ดี
มันต้องมีกองกำลังเข้าไปดูแลครับ

ทุกอย่างผมว่าในโลกมันก็ลดความเสี่ยง

แต่ในมุมหนึ่งเราก็จะได้ข้อมูลอยู่ว่า
ด้วยยุทธโปรกรณ์ ด้วยขุมกำลังต่างเนี่ยทางฝั่งของฮามาสก็น้อยกว่าทางฝั่งอิสราเอลมาก

คือมันเป็นสงครามอสมมาตรนะครับคือมันไม่เท่าเทียมกันหรอก
แต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวลือซึ่งซึ่งรัสเซียก็ปฏิเสธ
รัสเซียให้การสนับสนุนฮามาสนะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่มีมูลนะนะ
เพราะว่าตอนนี้อเมริกาเองก็ยอมรับว่าเคยโทษอิหร่าน
แต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าอิราณช่วยฮามาสหรือเปล่า
แม้กระทั่งตอนโจมตีซึ่งอิหร่านก็ปฏิเสธ
เพราะงั้นอย่างที่อาจารย์อาทิตย์พูดมันเป็นสงครามข้อมูลข่าวสาร
คือชิงกล่าวหาแล้วก็ชิงโจมตีอ้างความชอบธรรม
ทีนี้ถ้าอ้างว่าโอเคฮามัสโจมตีก่อนซึ่งโอเคเราก็ไม่ปฏิเสธละใช่
เพราะเวลานี้มันเกินขอบเขตนั้นไปเยอะแล้วจนกระทั่ง มนุษยธรรมทั้งหลายเนี่ยมันถูกละเมิดโดยสิ้นเชิงนะครับ
แล้วก็เด็กนี่อย่างน้อยก็ตาย สองพัน คนละ อย่างนี้มันมันมันถูกไหมว่าป้องกันตัวเอง
มันไม่ใช่แล้วนะครับมันเกินขอบเขตซึ่งเราไม่เห็นด้วยนะครับเราอยากให้เกิดความสงบ
แล้วก็แก้ปัญหาทางโดยสันติครับ
อย่างช่วงช่วงสองสามวันแรกหลังที่จะเกิดเหตุการณ์นะฮะอาจารย์อาทิตย์ผมตอนนั้นมันมีข่าวที่ว่า

สถานการณ์ณวันนั้นเนี่ยมันมันก็มีเรื่องของโรงพยาบาลที่ถูกยิงถล่มอะไรเข้าไป

แต่ว่าปฏิบัติการภาคพื้นดินยังไม่เกิด
ตอนนั้นเนี่ยอิสราเอลก็แจกแบบบิลให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับ
พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ให้เพิ่มอีก หก ชั่วโมง
พอครบหกชั่วโมงก็ให้เพิ่มชะลอมาจนถึงตอนนี้
เพราะอิสราเอลผมคิดว่าเขายังประเมินดุลอำนาจไม่ถี่ถ้วน
ว่าตัวแสดงที่เกี่ยวข้องจะมี action ยังไงบ้าง หากเขาปฏิบัติการเข้าไป

ครับผมทั้งชาติอาหรับอิหร่านรัสเซียจีน และรวมถึงอเมริกา
ด้วยที่สำคัญว่าอเมริกาจะยังคงหนุนอยู่มากแค่ไหน
เพราะแน่นอนว่าเขารู้ดีว่าปฏิบัติการภาคพื้นดินเนี่ย
จะยิ่งทำให้เขาโดนโจมตีเรื่องการทำลายมนุษยธรรมรุนแรงมากขึ้น
ดังนั้นเขาก็ซื้อเวลาตรงนี้นะครับชะลอเนี่ยเพื่อที่จะประเมินดุลอำนาจอย่างถี่ถ้วน
ซึ่งเราจะพบว่าอเมริกาเนี่ย มีหลังบ้านนะข่าวหลังบ้านกระแสออกมาแล้ว
ว่าไบเดนบอกว่าเนทันยาฮูชะลอให้ชะลอเรื่องนี้
เพราะว่าคนอเมริกันในประเทศอเมริกาเองนะครับ
หรือกระทั่งคนอิสราเอลในประเทศอิสราเอลเองเนี่ย
วันนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ เริ่มกดดันรัฐบาลเนทันยาฮูว่า
การช่วยตัวประกันสำคัญที่สุด และเป็นสิ่งที่ต้องทำมากกว่าการทำลายฮามาส ครับ
เริ่มกดดันแล้วนะครับขณะเดียวกันจีนก็ออกมาเริ่มเริ่มแสดงอาการแล้วนะครับว่า
สิ่งนี้มันถ้าอิสราเอลบุกเข้าไปเนี่ย
มันจะมากกว่าการใช้สิทธิ์ปกป้องตนเองไปแล้วเริ่มเลยเถิด
ซึ่งทำให้อิสราเอลไม่พอใจอย่างมาก รัสเซียก็ออกมาแล้วนะครับบอกว่า
การปิดล้อมกาซาแบบนี้ไม่ต่างอะไรจากที่ลัทธินาซีเยอรมันเนี่ย
สรุปแล้วครับที่นี้จะยึดึงดันบุกต่อไปหรือเปล่า
กับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี